คุณผู้ชมคะตำรวจนครศรีธรรมราชได้บุกจับเอเย่นค้ายาบ้าภายในแมนชั่นแห่งหนึ่งนะคะ
โดยมีผู้ต้องหาสองคนนะคุณผู้ชมค่ะคนนึงเนี่ยยอมให้จับแต่โดยดี
แต่ว่าอีกคนนึงไม่ยอมให้จับแล้วก็กระโดดลงมาจากแมนชั่นห้าชั้นนะคะคุณผู้ชม
ตำรวจวิ่งไปดูปรากฏว่ากระโดดลงมาแล้วสลบนำตัวส่งโรงพยาบาลบาดเจ็บเล็กน้อยเพียงแค่ถลอกเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
เราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
ค่ะนี่เป็นภาพนาทีที่ตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะคะ

อยู่ที่ปากซอย ห้าสิบ ถนนพัฒนาการคูขวาง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
บุกเข้าไปจับกลุ่มสองนักค้ายาเสพติดนะคะ

อย่างที่บอกคนนึงยอมให้จับแต่อีกคนกระโดดลงมาอย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้แล้วมีรถแท็กซี่อยู่ พอดีแท็กซี่

ใช่ขับมาช้ามากแล้วก็หยุดทันนะคะ
พอกระโดดลงมาแล้วนะคะตำรวจวิ่งไปดูปรากฏว่าสลบอยู่

พอนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าปฏิหารมาก

นักค้ายาเสพติดสองรายที่ตำรวจบุกจับกุมเนี่ย
ฉายาก็คือเบิร์ตป่าพร้าวโวยกับเล็กป่าพร้าวโวย
จับได้คนหนึ่งก็คือในเบิร์ตส่วนในเล็กนี่แหละค่ะ
กระโดดลงมาจากชั้นห้านะคะคุณผู้ชม
โรงพยาบาลมหาราชบอกว่าปาฏิหาริย์จริงๆบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเอง
แต่ว่าในห้องนะคะคุณผู้ชมพอตำรวจบุกเข้าไปแล้วเนี่ย
ตรวจสอบภายในห้องมีทั้งปืนมีกระสุนมียาไอซ์
มีอุปกรณ์เสพยาเสพติดโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง
มุดบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็รายชื่อลูกค้า
ในขบวนการค้ายาเสพติดอีกจำนวนนึงค่ะ
ก็เลยต้องนำตัวทั้งสองคนส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
หลังจากที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ

เฉียวหน้ารถแท็กซี่ไปนิดเดียวจริง
เรียกว่าปลิวลงมาเลยอะโอ้โห

ต้องเข้าสู่กระบวนการของทางตำรวจนะคะ

เพราะว่าบาดเจ็บเล็กน้อย ไม่น่าเชื่อ ห้าชั้นนะคะ ค่ะ อืม